มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ประจวบคิริขันถูกขโมยขึ้นบ้าน
ที่หมู่บ้านกุยบุรีนะฮะเจ้าของบ้านบอกว่าพยายามจะดันเข้ามาให้ได้
เลยต้องตะโกนบอกให้คนช่วยด้วยช่วยด้วย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านนะฮะ ขี่จักรยานมาถึงนี่ฮะ แล้วก็สำรวจเลย
มาถึงเนี่ยเที่ยงคืนนะครับทุกผู้ชมครับคืนวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์นะฮะ
นี่คลานนะคลานนะนี่คลานคลาน กะว่าจะไม่มีใครเห็น
แต่กล้องวงจรปิดเห็นฮะ แล้วหาทางงัดแล้วฮะ นี่
ก้มเงยอยู่หน้าประตูแล้วเดินมาที่หน้าต่าง
พยายามส่องพยายามงัด เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะครับ
ชื่อคุณกิมไลท์นะฮะนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงแปลก
พอเดินลงมาดูเนี่ยมองไปเห็นคนร้ายพยายามจะงัดหน้าต่างเข้ามาในบ้าน
นี่เจ้าของบ้านมานะฮะได้ยินเสียงถามใครอะ คนร้ายอยู่ข้างนอกนะครับ
พยายามจะงัดหน้าต่างตรงนี้ คุณกิมไลท์บอกตอนนั้นตกใจมากนะครับ
โทรบอกแฟนบอกให้รีบมานะเพราะว่าอยู่กับลูกแค่สองคน
แฟนไปข้างนอกนะฮะ ก็พยายามจะดันหน้าต่างอยู่กับคนร้าย
คนร้ายก็พยายามจะเปิดจะงัดเข้ามาคุณกิมไลท์ก็ดันไม่ให้เข้ามา
สุดท้ายคุณกิมไลท์สติดีมาก ตัดสินใจนะฮะ ตะโกนเรียกช่วยด้วยช่วยด้วย
คนร้ายก็เลยตกใจ แล้วก็รีบหลบหนีไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัวเอง ตัวเอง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
ตะโกนเสียงดังเลย คนร้ายก็เลยตกใจแล้วก็หลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งถูกต้องแล้วนะ นะต้องตั้งสตินะฮะ นี่โอ้โห ใช่ค่ะ
เราไปคุยกับคุณกิมไลท์นะครับทุกผู้ชมครับเจ้าของบ้านนะฮะ
คุณกิมไลท์บอกว่าตอนที่คนร้ายหนีไปแล้วเนี่ยโชคดีมาก
นี่เห็นไหมตอนนี่ได้ยินเสียงตะโกนช่วยด้วยนี่วิ่งมาจักรยานแล้วขี่หนีไปเลย
โชคดีที่มันไม่ได้อะไรไป แล้วไม่ได้บุกเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยคุณกิมไลท์บอกนะครับ
แล้วจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยเธอบอกจำได้เลย
คนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ คนในพื้นที่นี่แหละเห็นหน้ากันเป็นประจำ
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพกุยบุรีนะครับ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วชื่อนามสกุลที่อยู่รู้หมดแล้ว
เดี๋ยวจะไปตามตัวมาดำเนินคดี ต้องรอหมายสารที่ตะโกนไปก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วเพราะว่าพอหน้าต่างหลุดพอหนูชะเง้อหน้าออกมาก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นมีใครก็แหกปากแบบสุดเลยก็แกล้งทำเป็นโทรว่าตำรวจคะนู่นนี่นั่นแต่
ไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยคือแบบกลัวมากแบบฝันเสียมาก
ตำรวจบอกหนูว่าต้องรอหมายศาล ต้องรอศาลออกหมายจับอนุมัติ
ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันนะคะ
นี่เธอบอกคุยกับแฟนก็เลยแกล้งว่าเหมือนคุยกับตำรวจ

แต่พี่ตำรวจเร่งหน่อยก็ได้นะฮะ
คือถ้าฟังจากทางคุณกิมไลท์นะไม่รู้ว่าจะยังไงสื่อสารกันเข้าใจหรือว่าผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าแต่
คุณกิมไลท์บอกว่าตำรวจบอกต้องรอหมายสารก่อน

เลยยังไปจับไม่ได้ มันสามสี่วันแล้วอะ มันเห็นชัดๆเลยว่ายังจะบุกบ้านเขาไงเหรอคะอ๋อ